เรื่องหนึ่งบ้างช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
คุณพัชรพลขึ้นแท็กซี่คันหนึ่ง
โดยที่โชเฟอร์เขาเอาหลานวัยสองขวบขึ้นมาด้วย

คุณพัชรพลก็สอบถามสาเหตุต่างมากมาย
เพราะว่าเรื่องนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเป็นสองฝั่ง

แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเอ๊ะนี่หากินกับเด็กหรือเปล่า
โชเฟอร์ทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้คุณพัชรพลไปถามมาว่า
สาเหตุอะไรทำไมโชเฟอร์ถึงต้องเอาหลานมาเลี้ยงบนรถด้วย
ติดตามไปพร้อมๆกันกับคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองค่ะ
จากที่โลกโซเชียลแชร์เรื่องราวของแท็กซี่คนหนึ่ง
ขณะที่กำลังบริการผู้โดยสาร
พร้อมกับดูแลหลานสาววัยสองขวบอยู่ภายในรถ
ซึ่งก็ทำให้ผู้คนสนใจเรื่องราวเหล่านี้เป็นจำนวนมาก

กับแท็กซี่คันนี้ทั้งในด้านบวกและด้านลบ
รถปลดทุกข์ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านเอื้ออาทร
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

แท็กซี่ที่กำลังมีคนพูดถึงเป็นจำนวนมาก

มีเพียงชายสูงวัยกับเด็กหญิงอายุสองขวบ

ชัยสมศุขบอกเล่าเรื่องราวอันแสนลันทศ
ให้เราฟังว่าหลานสาววัยสองขวบกำพร้าแม่ตั้งแต่แรกคลอด
เนื่องจากแม่ได้ทิ้งหลานไว้ที่โรงพยาบาล

ตนจึงตัดสินใจรับหลานสาวคนนี้ดูแล
ก็ไม่เคยมีวันปล่อยให้หลานคนนี้ต้องลำบาก
ก็มันไม่มีใครเนอะ
แม่เขาทิ้งทั้งหมดทิ้งไว้เราก็
ญาติพี่น้องเขาก็ไม่สนใจไม่เอา
ขนาดเราไปฝากเฉยยังไม่ได้เลย

ไปฝากบอกว่าแฟนเสียขอไปงาน
เขาบอกว่าไม่ว่าง
ไม่ว่างตรงนั้นมาลุงลุงก็ไม่เคยไปหาเขา
ลุงบอกว่าตัดไปเลย

ตอนเล็กๆเลยแบบเบาะ
แดง ออกมาก็

ชีวิตมีกันอยู่แค่สองคนขาดกันไม่ได้

ขึ้นรถแท็กซี่ออกไปทำงานทุกวันในช่วงเย็น
กลับเข้าห้องพักอีกครั้งก็เช้าตรู่
อุปกรณ์ทำมาหากินก็ต้องเตรียม
อุปกรณ์ที่ใช้ดูแลหลานก็ห้ามลืม
ระหว่างทางที่ใช้บริการแท็กซี่ชายคนนี้เล่าให้ฟังว่า
รายได้ทุกวันนี้ลดหายไปเกือบครึ่ง
เนื่องจากผู้โดยสารที่โบกเพื่อขึ้นรถโดยสารของเขา

ก็จะเลือกที่จะไม่ใช้บริการ
มีหนำซ้ำบางคนกลับด่าทอด้วยคำหยาบคาย

ซึ่งในใจเขาก็ไม่ได้อยากลำบากเช่นนี้

คือเขาเห็นว่ามีเด็กแล้วเราเขาก็ไม่ขึ้น

ว่าเอาเด็กมาหากินอย่างนั้นอย่างนี้อีก
เขาไม่ได้ถามไม่ได้
ถามไทยเลยว่าเพราะอะไรเป็นยังไง
เขามาอยู่เขาก็มาว่าเลยอย่างนี้

หลานรักคือกำลังใจอย่างเดียวที่มี
ชายคนนี้มีกำลังใจอยู่ได้
ก็เพื่ออนาคตของหลานวัยสองขวบ
โดยไม่รู้ว่าตนเองจะทำหน้าที่นี้ได้ดีแค่ไหน

ต้องนำหลานมาดูแลบนรถแท็กซี่

เรียกใช้บริการเขาเหมือนแท็กซี่คันอื่นๆ

มันมีความจำเป็นจริง

จะทิ้งให้อยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้

มันเลี้ยงเด็กคนหนึ่งไม่ใช่ว่าของง่าย

ท้อครับท้อมากแต่ผมก็ไม่ถอยอะ
เพื่อชีวิตหนึ่งชีวิตที่เขาอยู่ฝากอยู่กับเรา

มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ก็มีผู้ใจบุญบริจาคทุนทรัพย์เข้ามาให้หลานสาววัยสองขวบ

จะเก็บไว้ให้หลานสาวเป็นทุนการศึกษาในอนาคต
และเดินหน้าขับแท็กซี่ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน